เราเล่าข่าวมาสองวันแล้วนะคะสำหรับกรณีที่มีวัยรุ่นที่มุกดาหารเนี่ย
ประกาศศักดาหน้าบ้านคุณยายวัยเจ็ดสิบสองปีคนนึง
แล้วก็ยิงปืนเข้าไปในบ้านค่ะต้องมีการประกาศโอ้โห
รางวัลนำจับหนึ่งหมื่นล่าสุดกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เข้ามอบตัวแล้วนะคะ
สิบหกคนด้วยกันเขาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจทำร้าย
ข่มขู่เฉยเฉยที่ยิงเข้าไปอะเขาบอกแบบนี้ค่ะ
ไปดูภาพช่วงที่กลุ่มผู้ต้องหาเข้ารับทราบข้อกล่าวหากันหน่อย
มากันเป็นคันรถกระบะเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าเขายกนิ้วโป้งสองนิ้ว
โชว์ให้กล้องด้วยนะนี่รู้ไหมเนี่ยว่าที่มาเนี่ย
ไม่ได้มาเป็นพยานนะลูกหนูมาเป็นผู้ต้องหานะใช่
ออกหมายเรียกนะยังมีการยกชูสองนิ้วอีกเหรอ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ สิบหก คนเนี่ยนะคะเป็นเยาวชนอายุ สิบสี่ถึงสิบเก้า ปี สิบสอง คน
วัยรุ่นอายุยี่สิบปีสี่คนไปก่อเหตุยิงใส่บ้านของคุณยายประโจมในตำบลบ้านเหล่า
ช่วงประมาณกลางดึกของวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะคะลักษณะเนี่ย
คือผู้สื่อข่าวหรือว่าคนที่เขาไปทำข่าวเขาก็ว่าเออก็ไม่สลดเหมือนกันนะ
มีการยกไม้ยกมือชูนิ้วทำเท่ใส่กล้อง ตำรวจบอกว่า
วัยรุ่นกลุ่มนี้คือมีปัญหากับหลานยายจริง
ตัดสินใจยกพวกกันไป ซึ่งคนที่ยิงนะคะเป็นสองคนในสิบหกคนค่ะ
เอาปืนแก๊ปที่พกติดตัวมายิงใส่บ้านคุณยายคนละหนึ่งนัด
คำให้การคือผมไม่ได้จะทำร้ายใคร
ผมแค่ตั้งใจมาข่มขู่ก่อกวนเฉย

จนกระทั่งตำรวจออกหมายเรียกแล้วก็ติดตามจับตัว
แล้วก็เนี่ยค่ะเข้ามารับทราบข้อกล่าวหา
เราได้คุยกับแม่ของหนึ่งในผู้ก่อเหตุนะคะแม่คนนี้บอกว่า ลูกแม่ไม่เกี่ยวนะคือลูกแม่อยู่กลุ่ม
ลูกแม่แค่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านยายคือมาด้วยกันเฉยแต่ลูกแม่ไม่ได้ยิงปืนเข้าบ้านเลยแล้วเนี่ยพอตำรวจออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา
แม่ก็พาลูกมาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะ
ชายแม่อยู่ในกลุ่มผู้ก่อเหตุด้วยใช่ไหมครับ บ่จ้ะ ออกมาแล้ว หอบ้านแล้ว ออกมา จะได้ยินว่าเขายิงกัน ผมบ่จักสำวัดตำ
ยังไงไม่รู้ล่ะค่ะก็ไปกันทั้งแก๊งก็ต้องโดนกันทั้งแก๊งนะคะ

ร่วมกันครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

และร่วมกันข่มขู่ผู้อื่นให้ตกใจกลัว

แต่ว่าข้อหาที่แจ้งไว้ก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ

การที่บอกว่ายิงปืนตั้งใจข่มขู่เฉย

คือมันมีข้อกฎหมายบางข้อที่เขาบอกไว้นะว่า

คุณยิงเข้าไปแล้วคุณรู้ว่ามีคนอยู่ในบ้านเนี่ย

หรือยังไงแต่นี่เห็นว่าเป็นเยาวชนนะคะ